ที่อุดรธานีผู้หญิงคนนี้ครับคุณผู้ชมครับ
แรงหึงโหดผัวธาตุยาแทงคอเมียดับคามือ
ผู้หญิงอายุสามสิบสองนะครับมีมีแฟนรุ่นน้องมีสามีรุ่นน้องขี้หึง
แต่ไม่ได้หึงธรรมดาหึงเพราะฤทธิ์ยาบ้าครับคุณผู้ชม
ดูเลือดเนี่ยเลือดกระเซ็นเนี่ย นี่แหละครับแทงคอไงพี่บอกแล้ว โอ้
ถ้าแทงคอในเลือดมันจะพุ่งพลุดออกมาเลย
ทุ่มสามสิบตุลาคมที่ผ่านมาครับตำรวจสภศรีธาตุอุดรธานี
ไปตรวจสอบผู้หญิงคนหนึ่งถูกมีดแทงคอที่บ้านพักครับ
อยู่บ้านโคกหนองแวงตะบลนายุงอำเภอศรีธาตุ
เลือดเต็มเลย เลือดเต็มเลยตั้งแต่ห้องนอนยันรั้วบ้านเนี่ยคนเจ็บคือนางราตรี
อายุสามสิบสองปีโดนแทงที่ลำคอด้านขวาถูกนำส่งโรงพยาบาล
แต่เธอเสียชีวิตในเวลาต่อมาครับนี่ฮะเรามีรูปผู้ตายให้ให้ดูนะครับ
แล้วก็คนที่แทงเนี่ยเป็นสามีลูกน้องอยู่ซ้ายมือครับ
ผู้ก่อเหตุคือนายกิติราชอายุยี่สิบหกปีเป็นสามีรุ่นน้อง
หลังจากก่อเหตุหนีหนีแต่ไปโดนตำรวจจับได้
เพราะไปกบดานอยู่ที่วัดป่าบึงกุฎเต่านุ่นมีดทำครัวด้วยยาวหนึ่ง
โอ้โหดูเลือดดิโอ้โหนี่คือคงแบบ
เป็นแม่ม่ายลูกติดรับจ้างตัดอ้อยสามีรุ่นน้องอะตัดอ้อยด้วยกัน
นะครับมาสอบสวนเบื้องต้นรับสารภาพบอกว่าเอามีดแทงจริงแหละ
เอามีดแทงเมียจริงนะคือเมียเนี่ยตั้งวงดื่มเหล้า
อยู่กับเพื่อนผู้หญิงสามคนเขาก็เข้าห้องนอนไปไปเสพยาบ้า โอ้
เสพยาบ้าสามเม็ดฮะแล้วได้ยินเสียงภรรยาคุยกับเพื่อน
นะครับ เสียงภรรยาคุยกับเพื่อนแต่ข้อความเป็นยังไงเราไม่รู้
แต่เขาบอกว่าพอฟังแล้วระแวงว่าเมียจะมีมีคนอื่น เออนะฤทธิ์ยาแหละกูว่า อ๋อ
พอภรรยากลับมานอนครับมีปากเสียงกันนะภรรยาเนี่ยไปหยิบมีดมาขู่
เขาก็เลยแย่งมีดแล้วแทงไปครั้งหนึ่งฮะ
อ๋อไอ้ทะเลาะกันสา

แฟนจะนอกใจ แล้วแฟน

เราก็เลยมีปากเสียงกัน

แฟนก็มองมาเขาไปดื่มเหล้าที่ไหน

ตรงหน้าบ้าน อ๋อก่อนก่อนก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขานั่งดื่มเหล้า ครับ นั่งนั่งดื่มเหล้าอยู่หน้าบ้าน

ไม่ไปโทษความหึงความหวงความอะไรเนี่ย

ที่ก่อเหตุในยาบ้าหรือใครจะเถียงอะ

เรื่องต้นตำรวจดำเนินคดีฐานฆ่าผู้อื่นตายครับ
แล้วนายกิติราชก็รับสารภาพทุกข้อเก่าหา

ไปทำแผนประกอบประกอบคำรับสารภาพกัน

ก็ตามหลักการแล้วมันต้องไปผมไม่ไปครับ
ผมขอใช้สิทธิ์ผมกลัวไปโดนกระทืบฮะ

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับส่วนศพของผู้ตายนี้นะฮะ
ครอบครัวจะทำพิธีชาปนกิจวันนี้ครับ